นี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับคุณพ่อคุณแม่ที่ต้อง สอดส่องดูแลลูก ค่ะ

มีอะไรเล็กก็แห่เข้า แห่เข้าปากเข้าหูเข้าจมูกอะไร อ่า

น้องคนนี้คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่มีสิ่งของไปติดอยู่ในรูจมูกอะ อืม

เฮ้ย เนี่ย
อะไรอะ จุกไส้เปลี่ยนดินสออะ อ๋อไอ้ไอ้ตูดไอ้ตูดดินสอดินสอที่มันเปลี่ยนไส้ อ่าอ่า ที่เปลี่ยนไส้เล็กๆอะ ที่เปลี่ยนออกอันนึง

เอาไส้ดินสอมาใส่ตรงนี้
แล้วน้องเขาอายุสิบสองปีตอนนี้
เห็นบอก ติดมาสิบปี ตั้งแต่สองขวบอะ กี่ปีตั้งแต่สองขวบนะนะ โอ้

หมอบอกว่าที่มันมีรูทำให้น้องยังพอหายใจได้

แล้วตอนแรกไปหาหมอกี่โรงพยาบาลก็บอกว่าเป็นไซนัสอักเสบนะ

เออภาพนี้ครับแม่เขาเอามาโพสต์

เอาจุกดินสอเปลี่ยนไส้ที่หมอส่องกล้อง
แล้วคีบออกมาจากรูจมูกน้องเขา

มูกน้องมีกลิ่นเหม็นสงสัยยัดเข้าไปตอนยังเด็ก

หมอหลายที่ไปหาที่ไหนที่ไหนก็บอกว่า
จมูกอักเสบเป็นไซนัสอักเสบ
แล้วไม่ได้มีการเจ็บปวดด้วยนะไม่ได้มี แผลอะไรเลย ค่ะ
แค่แม่สังเกตว่าจมูกน้องเขามีกลิ่น
เออทานยาแล้วก็ไม่ได้ดีขึ้นกลิ่นยังอยู่ครับ
ด้วยความสงสัยเลยให้หมอลองส่องกล้องเข้าไปตรวจสอบ
ถึงพบว่าต้นต่อแม่ มาจากไอ้จุกดินสอเปลี่ยนไส้

โอ้โหยัดตั้งแต่เด็กแต่ก็ถือว่ายังมีความโชคดีครับ
ที่จุกดินสอเปลี่ยนไส้ไม่ลงไปหลอดลม
ไม่ลงไประบบทางเดินหายใจหรืออะไร
แล้วก็อย่างที่บอกที่เด็กหายใจได้ไม่ได้ติดขัด
เพราะว่ารูของไอ้จุกนี่แหละ
อย่างไรก็ตามครับฝากเตือนไปยังผู้ปกครองให้ดูแล
แล้วก็คอยระมัดระวังไม่รู้ว่าลูกเนี่ยจะแอบเอาอะไร
ยัดเข้ารูจมูกยัดลงปากบ้างนะ

แล้วพ่อแม่อาจจะไม่ได้ส่องไฟดูจมูกลูกเลย